สวัสดีครับ เมื่อช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีหลายประเทศนะครับที่ได้เข้าสู่ศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
ซึ่งสามารถจะติดตามชมได้ตลอดทั้งคืน
จนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้นะครับ
และในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที

เปิดศักราชประชาคมอาเซียนนะครับ

ในฐานะประชาคมเป็นครั้งแรกนะครับ
อย่าลืมติดตามชมในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบ นาที
ส่วนประเทศแรกที่เข้าสู่ปีใหม่ไปแล้ว

ก็มีการจัดการเฉลิมฉลองกันอย่างคึกคัก

ของประเทศนิวซีแลนด์เมื่อเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา

ตามเวลาในประเทศไทยที่บริเวณ
ท่ามกลางประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากครับ
แล้วก็รับชมการแสดงแสงสีเสียงจากพลุ

ที่ได้จัดแสดงติดต่อกันเป็นเวลานาน ห้าถึงห้า นาทีครึ่งนะครับ
สำหรับความพิเศษของงานนับถอยหลังในปีนี้
ก็คือมีการแสดงแสงเลเซอร์

เริ่มตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึงก่อนการเริ่มนับถอยหลัง

ซึ่งบริษัทรับจัดแสดงผู้ก็เปิดเผยนะครับว่า

ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ
เนื่องจากว่ามีการใช้พลุดอกไม้ไฟถึง ห้าร้อย กิโลกรัม
และอุปกรณ์ต่างๆอีกถึงหนึ่งตัน
ส่วนที่กรุงเวลลิงตันนะครับก็จะมีการจัดแสดงพลุดอกไม้ไฟ
เพื่อเฉลิมฉลองศักราชใหม่อย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน
ทางนี้นะครับประเทศแรกที่ย่างเข้าสู่ศักราชใหม่ในปี สองพันสิบเก้า

หมู่เกาะซามัวเกาะคริสต์มัสแล้วก็ประเทศคิริบาตินะครับ
ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก
ก้าวเข้าสู่วันขึ้นปีใหม่ก่อนหน้านิวซีแลนด์
ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ